อีกเรื่องหนึ่งค่ะส่งกำลังใจหน่อยละกันคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยคือชาวบ้านที่ตรังเข้ามากันเกือบทั้งหมู่บ้านเลย
มาช่วยหมูเป็นหมูดินหรือว่าหมูหริ่งเนี่ยค่ะ
มันตกลงไปเนี่ยคุณผู้ชมตกลงไปในนี้เป็นบ่อร้างอะ
ดูสิอยู่ตรงก้นบ่อแบบนั้นนะคะคุณผู้ชม
ทั้งสองตัวเลยนะคะความลึกเนี่ยลึกประมาณห้าเมตร
มันเป็นบ่อที่อยู่กลางสวนยางพาราค่ะ
ทีนี้ปฏิบัติการของชาวบ้านบ้านมาบขันนาง
ตำบลนาท่ามเหนือที่อำเภอเมืองตรัง
เขามากันเกือบทั้งหมู่บ้านเลยดูสิเขาเอาอะไรบ้าง
เขาก็ต้องเอาไม้มาเอาเชือกมา
คือมองลงไปแล้วในบ่อดินด้านข้างมันพังซุดลงไป
ไม่รู้ว่าเจ้าหมูดินสองตัวเนี่ยมันพยายามจะขุดเจาะผนังดินข้าง

เสียงที่เราได้ยินนี่คือมันร้องอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ

ใช่ค่ะแต่คุณมันไม่ได้ง่ายนะ
ใช้เวลานานเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะเอาขึ้นมาได้
เจ้าของสวนยางก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าเมื่อสองสามคืนก่อนเข้ามาในสวนยางช่วงตีสอง

แล้วเห็นหมูมันพลัดตกลงไปในบ่อ
เป็นคู่กันนะคะตัวผู้กับตัวเมีย

ทีนี้มันก็คงจะตกใจสุนัขที่อยู่แถวนั้นนะคะ
แล้วพอฝนตกปั๊บมันตกลงไปปุ๊บก็เลยออกมาไม่ได้
พอกลับเข้ามาดูล่าสุดเนี่ยนะคะ
ก็เห็นว่าอ้าวทำไมมันยังอยู่ในบ่ออยู่เลย
ตัวนึงมันก็อิดโรยเหมือนกับขาดน้ำขาดอาหาร
ก็เลยต้องตามชาวบ้านเอาไม้ไผ่ยาวมา

แล้วเห็นไหมพอคล้องขึ้นมาได้เนี่ย
คงเจอชาวบ้านเยอะชาวบ้านเขาก็มาให้กำลังใจ
มันก็ตกใจกลัววิ่งหนีเข้าป่าไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
คือหมูดินที่เห็นว่ามันตัวเล็กเหมือนจะน่ารัก

ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีสามห้าด้วยนะคะครับ